ส่วนบรรยากาศที่สถานีขนส่งหมอชิดแล้วก็สถานีรถไฟกรุงเทพ
ก็มีประชาชนที่เดินทางกลับเข้ากรุงเทพแน่นตลอดทั้งวัน
นะครับและภาพที่เรามักเห็นชินตากันทุกปีก็คือ

จะเป็นอะไรกันบ้างติดตามจากรายงานครับ
จากข้าวสารและอาหารแห้งที่หลายคนมักจะขนกลับมาจากภูมิลำเนา
หลังไปฉลองเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับครอบครัวแล้ว
ยังมีของดีของเด็ดขึ้นชื่อในบ้านเกิดตัวเองค้นกลับติดไม้ติดมือมาด้วย

ไม่ว่าจะเป็นปลาสดหมึกสดกุ้งสด
และที่พลาดไม่ได้เลยก็คือหมูย่างเมืองตรัง
และเค้กสามรสของฝากขึ้นชื่อเมืองตรัง
ที่นำกลับมาฝากเพื่อนด้วย
ปลาที่ทำมันเนื้อสดเนื้อหวาน
แตกต่างกับที่อื่นที่อื่นมันเป็นแช่น้ำแข็ง

อันนี้มันเป็นปลาสดขึ้นจากทะเลเลย
ส่วนผู้โดยสารรถไฟจากจังหวัดสระบุรีท่านนี้
ขนมันแก้วหวานและมะขามมาร่วม สิบ กิโลกรัม

ใช้เวลาเดินทางไม่ต่ำกว่า สี่ ชั่วโมง
เพื่อนำมันแก้วหวานมารับประทานเอง
และแจกจ่ายเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับเพื่อนบ้าน

แต่แฟนมันจะมาตอนหลังก็คือเจ้าผักหวานมาด้วยคือ

ก็เอามาแบบอยู่นี่ก็แบบยังไงล่ะ

ก็อยู่ที่ห้องก็ได้มากินได้ไง
ก็เลยแบบอยู่นานกลับ

หนักกว่า สิบ กิโลกรัมกลับมาด้วย
ยังช่วยให้หายคิดถึงแม่ได้ทุกครั้งที่รับประทานค่ะ
หมูแดดเดียว ปลาทอดปลาเกลือปลาย่างอะไรอย่างนี้
แล้วก็ข้าวหลามข้าวเหนียวเนอะ

วันนี้มารถทัวร์ก็เลยได้แค่นี้แหละหนักมาก
การใช้บริการรถบริษัทขนส่งหรือบขศและรถไฟ
เดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้

โดยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมจนถึงวันที่ สาม มกราคม
เฉพาะสถานีขนส่งทั้งสามแห่งของบขศ.
มีผู้โดยสารใช้บริการแล้วไม่ต่ำกว่า สี่แสนแปดหมื่น คน
และมีผู้ใช้บริการรถไฟไม่ต่ำกว่า สองแสนหกหมื่น คน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน